ไปแชร์ในเฟซบุ๊คเพราะว่ามีรถเก่งคันหนึ่งเนี่ย

ขณะที่กำลังข้ามถนนจนบาดเจ็บครับ

นี่ครับผู้หญิงกระเด็นไปแบบนี้เลยครับ
เขาก็ไม่ได้มาเร็วนะตอนเหมือนที่เขาจะเลี้ยวเนี่ยค่ะจังหวะ
เหมือนเขาจะซึ่งจังหวะเลี้ยวขวาต้องเห็นผู้หญิง
นั่นน่ะสิแต่เนี่ยมันพุ่งแล้วอยู่ก็พุ่งมาแล้วก็ตรงไปเฉยเลย
เป็นภาพคลิปเหตุการณ์มีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าเรวัตเวียงสุวรรณนะฮะ
เป็นกู้ภัยเทศบาลตำบลสันโป่งอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ก็นำคลิปนี้ไปโพสต์พร้อมระบุว่าเวลาสักประมาณหกโมงห้าสิบห้านาที
รับแจ้งจากศูนย์กู้ภัยเวียงพิงเชียงใหม่ให้กู้ชีพชุมพรออกไปรับตัวผู้บาดเจ็บ
จากเหตุการณ์อุบัติเหตุทางถนนมีรถเก๋งไปเฉียวชนคนข้ามถนนนะฮะ
เหตุการณ์เกิดที่บริเวณหน้าสถานีบริการน้ำมันบางจากสาขาบ้านป่าติ้วถนน โชตนาเชียงใหม่ฝางนะครับ
เรื่องต้นเนี่ยทางด้านของกู้ชีพชุมพรตรวจสอบแล้วผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบสี่ ปี
มีอาการก็เจ็บปวดที่บริเวณขาซ้ายกู้ชีพชุมพรก็ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนครพิงค์
จากคลิปจะเห็นว่าเหตุการณ์นี้อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นนะฮะก็ช่วงหัวค่ำแหละ
ซึ่งผู้บาดเจ็บเนี่ยกำลังที่จะเดินข้ามถนนแล้วจู่เนี่ยรถเก๋งสีดำเลี้ยวออกมา
แบบนี้ฮะมันเป็นมันเป็นจังหวะยูเทิร์นคุณผู้ชมนะฮะ
เป็นช่วงของยูเทิร์นแล้วก็พุ่งเข้าไปชนผู้หญิงคนนี้อย่างแรงจนเธอเนี่ยกระเด็นแล้วก็บาดเจ็บ
ส่วนคนขับนะฮะหลังเกิดเหตุไม่จอดนะฮะหนีไปเลยครับ
ผู้โพสต์ก็เลยอยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เตือนสติคนใช้รถใช้ถนน
อย่าประมาทอย่าเห็นแก่ตัวแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้คนขับเขาก็หนีไปเลยนะคุณผู้ชมไม่ได้กลับมาดูแลคนเจ็บแต่อย่างใดนะครับ อืม